สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินเขาจะยกเลิกเบอร์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า แล้วนะคุณผู้ชม
แต่เปลี่ยนไปเป็นเบอร์อะไรแทนหรือให้ใช้เบอร์อะไรแทนมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
แต่มีเรื่องดีๆเกี่ยวกับปากท้องพวกเราครับโดยกระทรวงพาณิชย์เขาเริ่มแล้วนะ
กับมาตรการลดราคาสินค้าเพื่อลดค่าครองชีพของประชาชน
จับมือกับผู้ประกอบการ สองร้อยแปดสิบแปด รายครับ ลดราคาสินค้า สาม กลุ่ม
มีอาหารและเครื่องดื่มของใช้จำเป็นและกลุ่มปัจจัยการเกษตร
เช่นพวกปุ๋ยและเคมีเกษตรครับเขาจะลดสูงสุดถึงแปดสิบ
และสามารถไปหาซื้อสินค้าราคาประหยัดเหล่านี้ได้
ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าที่ร่วมโครงการนะครับ
อันนี้ก็ลดแล้วลดอีกลดต่อด้วยครับลดตั้งแต่ตีห้า
ที่ผ่านมาคือน้ำมันกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล
ซึ่งราคาน้ำมันที่ลดลงยังส่งผลต่อเนื่องให้สินค้า
เกษตรอย่างเนื้อหมูและเนื้อไก่ปรับลดราคาลงด้วย
สำรวจราคาที่ตลาดศูนย์การค้าเมืองกำแพงเพชรพบว่าราคาเนื้อหมูทุกชนิดลดลงกิโลละ สามสิบ บาท
หมูเนื้อแดงเนี่ยเหลือ โลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับส่วนเนื้อไก่ตอนนี้ราคาก็ลดลงมาแล้วเฉลี่ยกิโลละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทเหลือราคากิโลละ

ส่วนเรื่องสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า เบอร์โทรฉุกเฉินของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
ก็จะมีการยกเลิกเบอร์นี้แล้วนะครับ
โดยทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินมีแผนจะยุบรวมหมายเลขฉุกเฉิน หนึ่งหก
ไปใช้หมายเลขฉุกเฉินหนึ่งเก้าหนึ่งในการโทรขอความช่วยเหลือทางการแพทย์แทน
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอตำรวจว่าพร้อมเมื่อไหร่หากระบบพร้อมก็จะใช้หนึ่งเก้าหนึ่งเพียงเบอร์เดียวเท่านั้นครับ